เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆ่ากันตายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
เมื่อมีพ่อตาโหดนะคะควงมีดขอไปไล่ฟันลูกเขยจนสิ้นใจตายคาคลองน้ำ
ปมเหตุเรื่องนี้เข้ามาจากความคับแค้นใจที่ลูกเขยชอบเมา
แล้วอันทภาณไปทำร้ายลูกสาวพร้อมกับทำร้ายแม่ยายเป็นประจำ
สุดท้ายจบลงที่การฆ่ากันต่อหน้าชาวบ้านนะคะ
ปมเหตุเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ค่ำวันที่ สิบสี่ มิถุนายนตำรวจสภ.ลำสนธิรับแจ้งเหตุฆ่ากันภายในซอยต้นตาลท้ายหมู่บ้านโชคชัยตำบลหนองรีอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี ที่เกิดเหตุเป็นคอกวัวและคอกแพะนงนามขุนทศพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ละลำละลักให้การก่อนเกิดเหตุตอนหกโมงเย็นนายชาติชายเรืองกัดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
นายกฤษดาติดต่อหรือป้อมลูกเขยของนายชาติชาย
ตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้านห้าคน
ขณะที่ทุกคนกำลังได้ที่จู่นายชาติชายได้ย่องไปคว้ามีดขอมาฟันนายป้อม
จนต้องวิ่งตะเลิศไปริมคลองทุกคนตะโกนห้าม
แต่นายชาติชายไล่ตามไปทันก่อนกระหน่ำฟันลูกเขยจนตายคาคลองน้ำ
ก่อนที่เขาจะมอบตัวกับตำรวจในภายหลัง
จากการตรวจสอบสภาพศพนายป้อมพบถูกฟันยับนับสิบแผลตายจมกองเลือด
ตำรวจสอบปากคำนายชาติชายยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป

ไปเพราะป้องกันตัวเนื่องจากลูกเขยจะคว้ามีดฟันก่อน
ส่วนสาเหตุที่ทำเพราะขับแค้นใจ
ที่ลูกเขยเมาแล้วพลานชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวอยู่เป็นประจำ
และยังเคยทำร้ายแม่ยายอีกด้วย
ถ้าไม่ทำผมผมถ้าผมไม่ทำเขาเขาก็ทำผม

ทุกอย่างครับ แล้วหลังจากนี้คือถ้าลูกเมียเขาไม่ประกันทำไงต่อเนี่ย ติดคุกก็คือพร้อม ก็ต้องติดคุกครับ ไม่ได้ประกันหรอก
ก่อนทำนะครับ ไม่เอาแล้วไม่ต้องขอโทษแล้ว รับผิด ไม่ต้อง รับผิด แต่เขาบอก
มองสายตาครับตามันขวางมาอะไรกันอยู่มันมัน

ช่วงควบคุมตัวอยู่ที่สภมีบรรดาญาติเดินทางเข้าเยี่ยม

ชนวนเหตุที่ทำให้พ่อต้องลงมือฆ่าเพราะพ่อคับแค้นใจในหลายเรื่อง เป็นปัญหา
ภายในครอบครัวที่ปิดท้ายลงที่ความตาย ข่าวไทยรัฐทีวี